ที่สำคัญคุณผู้ชมไปเที่ยวที่นี่ยังไม่หมด
ยังไม่หมดค่ะเราเดินชิมเดินแชะเดินชิวกันไปแล้วนะคะ
สำหรับที่ถนนคนเดินเพลินเพลงใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
เดินเลยกันมาอีกนิดนึงแถวบริเวณริมท่าน้ำ
ก็จะเจอกับร้านกาแฟโบราณนะคะ
เขาบอกว่าเป็นตำนานแห่งลุ่มน้ำแควอ้อมเลย
อยู่คู่กับตลาดน้ำสามอำเภอแห่งนี้มานานกว่าหกสิบปี
ถ้าอยากรู้ว่าเก่าแก่และมีทีเด็ดยังไงเอ้าตามไปดูกันจ้า
เสียงของฝีพายที่กระทบกับสายน้ำ
พร้อมกับเสียงแตรลมบนลุ่มแม่น้ำแควอ้อม
ในวันหยุดพักผ่อนสุดสัปดาห์แบบนี้
คงจะเป็นที่คุ้นเคยกันดี
ของคนในพื้นที่อำเภอบางคนที
อำเภออำภาวาและอำเภอวัดเพลง
เพราะนี่คือวิถีชีวิตของยายเช็ง
ที่พายเรือขายกาแฟโบราณ
หล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองและครอบครัว

ถึงตอนนี้ยายเช่งล่วงเลย
มาจนอายุ แปดสิบสอง ปีแล้ว

ริมน้ำริมคลองแควร์อ้อมก็จะมีคุณยายที่ชื่อคุณยายเชงนะฮะ
คุณยายนี่ก็จะขายกาแฟ
แกขายมาเป็น หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วนะ

พอเรามาตั้งตลาดคนเดินถนนเพลินเพลงตลาดริมน้ำ
แกก็เลยได้โอกาสตรงนี้ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะ
ทุกเช้าของวันเสาร์และวันอาทิตย์
ยายเชงจะตื่นมาเตรียมฟืนพร้อมต้มน้ำแต่เช้าตรู่

ก็ลงพายแจวเรือจากบ้านที่อยู่ฝั่งจังหวัดสมุทรสงคราม
อย่างคล่องแคล่วไปที่ตลาดริมน้ำสามอำเภอ
ถนนคนเดินเพลินเพลงจังหวัดราชบุรี
เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
ถึงแม้หลานจะขอให้หยุดขาย
เนื่องจากเห็นว่าอายุมากแล้ว
แต่ยายเช็งก็ยืนยันที่จะพายเรือขายกาแฟโบราณ
ตนเองรักมานานกว่า หกสิบ ปี ต่อไปเรื่อยๆ
เพราะยายเชงบอกว่ามันคือความสุขของยาย
เกิดมาก็เห็นเขาแล้วเขาขายมานานแล้ว
แต่ก่อนขายทุกวัน ตอนนี้ขายเสาร์อาทิตย์
แกขายมีลูกค้าประจำเยอะตามบ้านพายเรือไปค่ะ
ตอนนี้เหลือลำสุดท้ายแล้วไม่มีใครขายแหละ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชิลเอาท์

และตลาดริมน้ำสามอำเภอวัดเพลง
เดินช้อปปิ้งกินของอร่อยกันไปแล้ว
แนะนำให้เดินเลยมาอีกหน่อยแถวริมท่าน้ำ
มาชิมกาแฟโบราณตำนานแห่งลุ่มน้ำแขวอ้อมนี้กันให้ได้
ถึงแม้ยายเชงจะอายุปลาเข้าไป แปดสิบสอง ปีแล้ว
แต่บอกได้เลยฝีไม้ลายมือการชงกาแฟเนี่ย
ไม่เป็นสองรองใครในย่านคลองแควอ้อม
ทั้งโอเลี้ยง โอยัวกาแฟ ชาเย็น ชาดำเย็น ชามะนาว
เรียกว่ารสชาติถูกอกถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน
ทุกอย่างสิบห้าบาท
อกจากความสดชื่นแล้วยังจะได้รับความสุขจากรอยยิ้ม
ปนความขี้อายของคุณยายเชงกลับบ้านไปอีกด้วย
และนี่ก็คือยายเชงกาแฟโบราณ
ตำนานแห่งลุ่มน้ำแขวอ้อมนั่นเองล่ะค่ะ

เชิญคุณผู้ชมมาเที่ยว แล้วก็มากินกาแฟโบราณ